ปราจีนบุรีคุณผู้ชมคะ นี่ค่ะ ชาวบ้านบอกว่า ช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เขา ยุ่งเหยิงขยุกขยุย มีศัพท์อื่นอีกไหม โอ้โห
ไม่สบายใจเลยคือพอมันเกิดเหตุการณ์ที่สำเพ็งเนี่ยทุกคนจะดูสายไฟในจุดที่ใกล้กับที่พักอาศัยของตัวเอง
เพราะว่ากลัวว่าจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นค่ะ
อย่างที่คุณนัทพงศ์ว่าเลยค่ะเริ่มตรงไหนก่อนดีเนี่ย ลื้อไม่ถูกเลย เออ โอ้โห
นะคะสายสื่อสารนะคะที่สี่แยกไฟแดงวัดแก้วพิจิตรค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้โดยเฉพาะคนที่อยู่อะ
คือก็มีความระแวงสิฮะนะคะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
แล้วมันเคยเกิดมาแล้วด้วยค่ะ ไฟไหม้ตรงเนี้ยวันนี้ยังมีร่องรอยอยู่เลย นั่น
นี่อันนี้คือภาพในอดีตมันจุดนั้นเลยจริงอะ
ครับ ก็มันมารวมกันตรงนี้หมดเลยอะ มันจุดตรงเสาไฟเลยอะ
เขาก็กลัวจะเกิดซ้ำรอยอะค่ะคือพอมันไหม้แล้วก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่
ฮะ นะคะชาวบ้านเขาบอกว่าต้นปีที่แล้วเนี่ยเกิดสองครั้งนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นเขาวิงวอนเลยค่ะ
มาจัดระเบียบให้ชาวบ้านหน่อยกลัวว่ามันจะมาอีกค่ะ
ที่เชียงใหม่ค่ะอันนี้ที่ปลาจีนใช่ไหมคะ
ไปดูที่เชียงใหม่หน่อยนะคะ ไฟกำลังไหม้สายสื่อสาร
มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ ครับ
แต่ว่าพี่รายเดอร์คนนี้ค่ะหัววัยเอาหมวกกันน็อก
ตักน้ำไปราดคือเจออะไรก็ต้องดับไว้ก่อนนะคะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านคลินิกทำฟัน
ทูธแอนด์กัมนะคะที่ตำบลสุเทพคุณสุริคุณสุริพานะคะ
หรือคุณแก้มอยู่ในเหตุการณ์บอกกำลังมาทำฟัน
จอดรถอยู่หลังคลินิกได้ยินเสียงระเบิดดังเลยค่ะ
ครับเดินไปดูเห็นสายไฟกำลังไหม้อยู่
แล้วก็พี่รายเดอร์คนนี้ค่ะวิ่งถือหมวกกันน็อก
ตักน้ำในบ่อน้ำตกหน้าคลินิกไปราดเสาไฟที่กำลังถูกเพลิงลุกไหม้ค่ะ
พนักงานทั้งคุณแก้มก็ช่วยกันนะคะไปช่วยกันดับไฟ
สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มาเนี่ยค่ะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ประทับใจกับความกล้าหาญของไรเดอร์คนนี้ค่ะ
แต่เหตุการณ์อย่างนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยค่ะ